ในช่วงเทศกาลหยุดยาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้
ว่าตอนนี้พวกเขาเหล่านั้นทำอะไรกันอยู่ครับ
ไปเริ่มกันที่คนนี้นะครับทิศเจครับ
เมืองไทยครับก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะเดินทางกลับไปค้าแข้งในเจลีกครับ
กับสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรในประเทศญี่ปุ่นตามเดิมนะครับ
ส่วนคนนี้บ้างครับกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ
ล่าสุดในไอจีก็อวดภาพเล่นฟุตบอลชายหาดแห่งหนึ่งนะครับ
เจ้าตัวโชว์ภาพแบบนี้สมชื่อจริงครับกวินบินได้แบบนี้ต้องติดปีกให้เลยนะครับ
ขณะที่อดีตเฮ็ดโค้ชทีมช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ
อย่างซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองก็โพสต์ภาพครอบครัวครับ
ก็พากันไปพักผ่อนที่จังหวัดขอนแก่นบ้านเกิดของซิโก้นะครับ
ไปกันที่คนนี้บ้างครับกัปตันช้างกฤษฎาวงแก้วนะครับ
นักฟุตซอลทีมชาติไทยครับก็โพสต์ภาพไปเที่ยวหมู่เกาะเมาดิฟ
ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับคนนี้เลยนะครับ
นักวอเล็กบอลสาวสุดฮอตอย่างปิยนุชแป้นน้อยนะครับ
ส่วนคนนี้ครับทัศน์ดาวนึกแจ้งก็เป็นอีกหนึ่งนักตบลูกยางสาวไทยนะครับ
ไปพักผ่อนที่เขาสามเกลอที่จังหวัดสุราธานี
คนนี้ก็ชื่นชอบที่จะไปเที่ยวในสถานที่ต่างในประเทศไทยหากมีเวลาว่างนะครับ
ไปดูคู่นี้กันบ้างครับปลื้มจิตถิ่นขาวแล้วก็กัปตันกิฟต์วิลาวันอภิญญาพงศ์นะครับ
ก็กอดคอกันไปเที่ยวถึงญี่ปุ่นแบบส่วนตัวส่วนตัวกันเลยทีเดียวครับ
และปิดท้ายที่คนนี้ครับน้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับ

นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนนะครับที่คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้คุณผู้ชมนั้นมีความสุขมากในช่วงเทศกาลวันหยุด
เป็นเทศกาลที่เตรียมจะขึ้นปีใหม่นะครับแล้วก็เดินทางโดยปลอดภัยด้วยครับ